วัดนี้เนี่ยเป็นวัดเก่าแก่สองร้อยกว่าปี

คุณผู้ชมแล้วปกติเนี่ยคือเราก็จะรู้อยู่แล้วแหละ

คราวนี้ไม่รู้ว่าพระจะกลัวผีหรืออย่างไร
ลงมาแล้วเจออะไรแบบนี้
หยิบมือถือนะมาถ่ายเอาไว้ได้
ดูหน่อยค่ะคนหรือผี
ผีกระสือ อ่านี่ผีกระสือ เห็นแต่หัวใช่ไหม มีตา มีจมูก มีปาก แล้วลงมาไม่เหลืออะไร เออ พี่เบิร์ตเดาว่าผีกระสือ แล้วตรงนั้นไส้ นี่แหละ ผีกระสือเบิร์ต
คน มาตอนกี่โมง เออ มาตอนเที่ยงคืน
จะมาทำอะไร เออไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่มามั้ง
แล้วผ่านตรงวัดแถวนี้พอดีอย่างนี้เหรอ

คุณผู้ชมคิดว่าเป็นอะไรคะ
คอมเมนต์มาเลยนะ บอกกันมาหน่อยค่ะ แต่เหตุการณ์เนี้ยคือเขาบอกว่าเพิ่งเกิดขึ้นเลย
เมษาที่ผ่านมาแล้วพระลูกวัดเนี่ยเป็นคนถ่ายภาพนี้เอาไว้ได้
ซึ่งตอนนั้นพระลูกวัดออกจากกุฏิค่ะจะลงมาเข้าห้องน้ำที่อยู่นอกอาคารอยู่ข้างล่างเลยนะ
แล้วตอนเดินลงมาเนี่ยโอ้โหสายตามองไปเห็นตรงนี้พอดี
เหมือนกับเป็นหน้าคนแล้วเป็นหน้าผู้หญิงในพุ่มไม้อะ ไม่วิ่งเหรอ?
ไม่วิ่งค่ะแต่หยิบมือถือมาถ่ายก่อนพอถ่ายเสร็จปุ๊บ
ไอ้สิ่งที่วิ่งเนี่ยไม่ใช่วิ่งหนีนะวิ่งไปเข้าห้องน้ำก่อนเพราะว่าปวดมาก
หลังจากนั้นค่ะพอขึ้นมาที่กุฏิเปิดภาพดูอุ้ยนี่เป็นภาพผู้หญิงนี่อยู่ใต้ต้นไม้ตรงนี้นี่
ไม่ไหวแล้วคราวนี้ผีไม่ได้กลัวพระแต่พระก็กลัวเหมือนกันค่ะ
ไม่รู้ว่าคืออะไรกันแน่แหละขอไปนอนกุฏิเดียวกับพระลูกวัดอีกห้องหนึ่งก่อนเลยละกัน
นักข่าวของเราค่ะไปที่วัดนี้นะแล้วดูเลยหน้ากุฏิเนี่ยที่มีพุ่มไม้มีต้นไม้อยู่เนี่ย
มันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นเดียวคุณผู้ชมแล้วนักข่าวพยายามทดลองหามุมถ่าย
ไปเนี่ยพี่เบิร์ตต้องไปกลางคืนด้วยนะเพราะว่าเวลาถ่ายมาปุ๊บจะได้แสงใกล้เคียงเออตะคุ่มตะคุ่มหน่อยอะค่ะ
นักข่าวก็หามุมถ่าย เบียเอ่อเอียงก็แล้วบิดก็แล้วดูซิว่าจะมีมุมไหนที่มันถ่ายได้ใกล้เคียงกับมุมนี้
อันนี้เป็นเฟรมที่ใกล้เคียงที่สุดนะลองเอามาเปรียบเทียบดูค่ะคุณผู้ชม
เฮ้ยหรือมันเป็นเงาใบไม้วะ ตรงนั้นเหรอขาวๆเหรอมันจะกลายมาเป็น พี่เบิร์ต เงาใบไม้
พี่เบิร์ตว่ามันจะเกิดการหักเหของแสงจนเห็นเป็นหน้าคนแบบนี้ใช่ไหม
ถ้าอาจารย์เขาต้องพูดแบบนั้น อาจารย์ทางวิทยาศาสตร์ต้องพูดแบบนั้น อืม
อันนี้คุณผู้ชมพอเห็นแบบนี้นะทางผู้ช่วยเจ้าอาวาสก็บอกว่าอันนี้อัตมาว่านะ
น่าจะเป็นวิญญาณของผู้หญิง ครับ แล้วที่มา
เนี่ยเป็นช่วงที่แบบใกล้สงกรานอาจจะต้องการมาเหมือนกับ
มาปรากฏตัวให้เห็นมาขอส่วนบุญหรือเปล่าช่วงใกล้สงการแบบนี้พอ
ว่าอัตมาว่าเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าเกิดผู้หญิงจะมาวัดตอนเที่ยงคืนน่ะ
ใช่ไหมก็ลงที่ว่าเออก็ดูแป๊บเดียวก็ใช่แล้ว เหมือนผู้หญิงไง ใช่เหมือนเหมือน เหมือนผู้หญิงฮะ ผู้หญิงเลยเหมือนผู้หญิงไหม
คิดว่าเป็นไปได้ไหมคะว่ามีผู้หญิงมายืนอยู่ตรงนั้น ไม่มีหรอก
ว่าตอนคืนไม่มีใครกล้ามาหรอกในวัดนี้นะ
ที่หลวงพี่บอกว่ามันเป็นวันพระเนี่ยมันจะมีอย่าง
ลักษณะนี้ใช่ไหม ใช่วันถ้าวันพระวันโกนอะหมาจะ
เห่าหอนเหมือนว่านี่ไง เคยเจอไหมคะหลวงพี่?
พี่เหรอไม่เคยแต่คุณลุกแบบเดิมเนี่ย
ใช่ใช่ถ้าอย่างนี้ถ้าตอนดึกเดินมานะ
ยังไงดีล่ะพี่เบิร์ตผู้ช่วยเจ้าอาวาสท่านบอกแบบนี้
แล้วบอกว่าวัดนี้วัดเป็นวัดเก่าแก่สองร้อยกว่าปีคิดดูสร้าง
ตั้งแต่สมัยรสาม แล้วที่ผ่านมานะญาติโยมเองพระเอง
เคยเจอกันมาหมดแล้วที่ท้ายวัดอะมีเจดีเก่าแก่ที่อยู่
คู่กับวัดมานาน แล้วเมื่อก่อนนี่นะคือในพื้นที่ตรงนี้ ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ที่ใช้เผาศพแบบแบบกองฟอนอะ
แล้วก็เลยทำให้พื้นที่ของวัดส่วนใหญ่มันก็เป็นพื้นที่ป่า
ช้าเก่าใช่ไหมมีการปรับปรุงมาจนอยู่ในส
ภาพปัจจุบันแต่เอาจริงคือพื้นที่ป่าช้ากับวัดอะมันก็เป็น
ของคู่กันอยู่แล้วอะค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าพระ
ท่านบอกว่าวันโกนวันพระเนี่ยหมาในวัดจะเห่าจะหอนชาว
บ้านก็จะไม่กล้าเดินผ่านเพราะว่า เออ นั่นน่ะหลอนไม่รู้จะหลอนอะไร
ก่อนเลยตอนนี้ หรือว่าเป็นคนจริง
เป็นผู้หญิงจริงแต่ว่านัดใครมาหรือเปล่า ก็นั่น เดี๋ยวนะ

เด็กวัดรู้จักกับเด็กวัดในนั้น หรือนัดใคร ไม่รู้
ช่างคิดจริงนะ เออแต่อันนี้คือที่หลอนแน่ๆน่ะหลอน
กว่าภาพในนี้คือหลอนเสียงข้างเมื่อกี้ยังไง เอาเหรออ้าว